คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนแล้ววันออกสลากนะฮะ
ข่าวเที่ยงของเราก็ขอติ่งไว้นิดนึงละกัน
เรื่องของตัวเลขพาไปดูนี่
รวมดาวรวมดาราซึ่งเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ตัวเลข
หลายคนนะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเอ่ย
พี่สุนาบรีราชศรีมาพี่ฮายอาภาพร
คุณเอชายาก็มาคราวนี้แล้วไม่พลาดคุณเฟียวฟาวด้วย

มนต์สิทธิ์คำสร้อยของเราโพสต์รูปสลากินแบ่งรัฐบาลชุดนี้
เลขที่ชอบงวดหนึ่งเมษายน
ผมชอบเลขนี้เลขนั้นก็ว่ากันไปตามเลขนะฮะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับ
แม้แต่เท่าที่สำรวจดูตามที่คุณมนต์สิทธิ์เนี่ย
เขาเอาสลากมาโพสต์ไว้แบบนี้นะฮะ
ก็จะเห็นตัวเลขเนี่ยมันโอ้โหหลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็เขาซื้อทีซื้อเป็นชุดซื้อหลายชุดอยู่เหมือนกัน
บางคนบอกว่าตามไม่ไหวอะพี่

เอาเท่าที่ได้นะฮะ ค่ะ
อีกคนนึงบ้างค่ะพี่สุนารีราชศรีมา
ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะ
พูดถึงความฝันพี่สุบอกว่าเมื่อคืนน่ะ
ฝันถึงปู่ย่าตาทวด
เพราะว่าเดินทางไปเยี่ยมคุณแม่ที่นครราชศรีมา
ทีนี้พี่สุก็เลยตั้งใจเดี๋ยวจะเหมาลอตเตอรี่เนี่ยตามเลขที่บ้าน
นักข่าวก็เลยถามไงพี่ซูพี่ซูบ้านเลขที่อะไร ครับ

คือพี่เพิ่งผ่านวันเกิด ห้าสิบสาม ปีมาด้วย
เดี๋ยวฟังพี่สุหน่อยทั้งเรื่องเลขที่บ้านเรื่องวันเกิดนะคะ เลขบ้านเพราะว่าฝันฝันว่าปู่ย่าตาทวดมามาที่บ้านหลังเนี้ยหลังโคราชนะคะญาติโกโหติกาแม้แต่คนที่แบบเสียไปแล้วอะไรมาก็มากันเต็มหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็
รู้สึกแบบ หกสี่ใช่ ก็ลองดูนะอย่าเยอะนะคะ เลขที่บ้านหกสี่เนาะ
ที่บ้านหกสี่นะฮะอายุห้าสามนะฮะทางด้านของคุณเอชายานี่คุณเอชายาโพสต์ภาพนี้
ที่หน้าแบ็คดอปไทยรัฐทีวีของเราไหนคุณดูคุณเอหน่อย
คุณเอชายานะฮะโพสต์ภาพนี้แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
ไปจุดประทัดไอ้ไข่วัดเจดีมาแ ค่นี้นะก็ไม่ได้บอกอะไรนะแค่นี้นะ ค่ะ
ทีนี้ฮะสอบถามเจ้าตัวเจ้าตัวก็บอกว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ย
เดินทางไปร้องเพลงแก้บนนะครับพร้อมกับดาราสาวรถเมย์คนึงนิด
ก็เลยถือโอกาสเนี่ยไปกราบไหว้ไปจุดประทัดไอ้ไข่วัดเจดีมานะฮะ
ก็เลยเอามาโพสต์ให้แฟนคลับได้ดูก่อนถึงวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ส่วนพี่ฮายอาภาพรก็สร้างสีสันก่อนสลากออกนะครับ
โดยทำตามคำท้าของคุณหนุ่มกัญชัยอัดคลิปบนรถกับเพื่อนสนิท
หลังจากไปขายปลาเข็มได้เงินมา สี่พัน บาทก็จัดการซื้อสลากจนเกลี้ยงตลาดเลยนะฮะ
โกยออกมาโชว์โกยออกมาจากถุงมาโชว์แบบนี้นะครับ
ก็โอ้โหเลขนู้นเลขนี้มากมายเราอาจจะเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะฮะ
แต่พี่เขาก็พูดชี้แจงพูดอธิบายไปแล้วฮะ
แล้วก็ปล่อยวลีเด็ดอ้อนรัฐบาลบอกว่ากรุณาออกเลขให้ตรงกับที่ดิฉันซื้อด้วยนะคะ
นับไปนับมางวดนี้ก็หลายบาทแล้วไม่ถูกก็ให้มันรู้ไปนะฮะ อืม คุณรัฐบาลค่ะกรุณาออกเลขที่ดิฉันซื้อด้วยนะคะอย่านะอย่ามาทรยศกันนะคะไม่น่ารักนะคะขายปลาได้ประมาณ สี่พัน ซื้อลอตเตอรี่โอ้โหเยอะมากอะไม่รู้เลขอะไรบ้างมี ห้าห้า เนี่ยของแม่ แล้วก็หนึ่งมีเลขอะไร มั่งน่ะเลขอะไรมั่งน่ะ ห้า ห้า เออ
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ก็มีสามสามก็มีหนึ่งสามก็มีเว้ย หมดไปแล้วเนี่ยเกือบสามหมื่นเนี่ย เออ

กัญชัยมึงดูกูด้วยนม
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมทีนี้ยังมีอีกคนนึงนะ
พูดถึงคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้หน่อย
เพราะว่า คราวที่แล้วเนี่ยง วดก่อนก็ถูกลอตเตอรี่สามตัวหน้าใช่ไหม He considerably
หลังจากนั้นอาทิตย์นึงนี่ก็มาเจอที่เธอเชื่อ
ว่าเธอว่าเป็นรอยพญานาคที่สถานปฏิบัติธรรมของเธอที่เชียงใหม่

คุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยโพสต์คลิปเกี่ยวกับการเตรียมงาน

เมษายนจะมีการบวชนาคหนึ่งร้อยรูป
แล้วก็มีการจัดพิธีรำถวายพญานาคช่วงเย็นนี้
แล้วเมื่อวานคุณเฟี้ยวฟ้าวก็มีการโพสต์ออกมา
เกี่ยวกับกำหนดการต่างที่มันจะเกิดขึ้น
แต่อันนี้เธอก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขอะไรอย่างใดนะคะ
ครับเราพาคุณผู้ชมไปดูพิธีศักดิ์สิทธิ์โบราณ
ซึ่งหาดูได้ยากที่วัดอำภาวันที่บ้านม่วงคำอีสิง
ที่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
พิธีนี้นะครับชาวบ้านได้อัญเชิญพระอุปคุฎเถระเถระเจ้า
ขึ้นจากบ่อน้ำท้ายหมู่บ้าน
ก่อนจะจัดขบวนช้างแห่สามเชือกตามแบบโบราณนะครับ
เชิญพระเจ้าเก้าตื้อด้วยรถหมายเลขทะเบียน แปดศูนย์
เข้าสู่มหามณฑลพิธีแล้วก็มีการบวงสวงนะครับ
ญาติโยมไม่พลาดที่จะขอส่องหมายเลขทะเบียนรถ

จากนั้นก็ทำพิธีอันเชิญขึ้นประดิษฐาน
บนพระแท่นพุทธบันลังณมหาวิหารเจ้าตอนบุญ
ซึ่งพระเจ้าเก้าตื้อนวริสองค์นี้นะครับ
ก็มีขนาดหน้าตักกว้าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นิ้ว สูงถึง สี่ เมตรกว่า
เป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน

และในพิธีสวดสมโพธิช่วงค่ำนะครับ
ก็มีพระครูพิพัฒน์วิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อเจริญ
ฐานยุโตวัดโนนสว่างจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งท่านเป็นพระเกจิชื่อดังแห่งภาคอีสาน
มาร่วมในพิธีปลุกเสกของขลังตามคัมภีร์พึ่งพันน้ำมันหมื่นนะครับ
โดยหลังเสร็จพิธีชาวบ้านก็แชร์ภาพที่เห็นตัวเลขนะครับ
ตรงหัวเข่าพระเจ้าเก้าตื้อนวริสองค์นี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นเขาเห็นตัวเลขกันตรงนี้นะครับ
แล้วเขาก็วงกลมมาให้ดูเขียนตัวเลขใหญ่โตเลย
ใหญ่เกือบเท่าองค์พระเลยแล้วเอามาโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับ
เป็นเรื่องความเชื่อนะครับก็แต่พอประมาณ
แล้วก็ขอให้ซื้อสลากอย่างถูกต้องตามกฎหมายตามกำลังที่ท่านมีนะครับ
เราก็เตือนไว้ก่อนรับชมโดยใช้วิจารณญาณด้วย
มีแค่นี้สำหรับข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราติ่งไว้แค่นี้

การถ่ายทอดการออกรางวัลได้บ่ายสองโมงวันนี้ทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ ครับ